รุ่นเล็กกันบ้างอันนี้เขาบอกว่าเป็นแบบหนุ่มหล่อนะคะ
เคยปล่อยซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองออกมาแล้วเนี่ย
ยอดวิวเนี่ยทะลุไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านวิวมาแล้วด้วย
ล่าสุดหนุ่มคนนี้เขาขอมารวมกลุ่มกับเพื่อนซีอีกสี่คนนะคะ
เป็นวงอันโทเนทีฟบล็อกหน้าใหม่นะครับ

เขาบอกว่าให้แฟนได้ฟังกันทั้งเนื้อหาแล้วก็แนวเพลงจะเป็นยังไง
เดี๋ยวไปฟังหนุ่มกันค่ะ

ก็ได้มาทำเพลงกับพี่เขาทำให้มันแบบสมบูรณ์ขึ้นมาครับผม
แล้วก็แบบใส่ตัวพวกเราเองเข้าไปให้เยอะที่สุดนะครับ
คือทุกคนเนี่ยครับผมผมรู้จักมา สอง ปีแล้วครับผม
ก็คือเล่นด้วยกันไปทัวร์ด้วยกันมาแล้วสองปี
ก็ผมก็ตัดสินใจว่าอยากจะทำวงขึ้นมา
ก็ปล่อยเพลงมาแล้ว สอง อาทิตย์นะครับผม

ก็ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากเกี่ยวกับผลตอบรับของของเพลงที่ปล่อยไปในใน
ช่วงนี้เพราะผมว่าผมเพิ่งได้มาทำงาน

ผมรู้สึกว่าการทำงานมันดีกว่า
แต่ถ้าผลตอบรับออกมาดีก็คือเหมือนแบบเป็นรางวัลเราด้วย

ดอกจัน สี่เก้าสองสองสองสองหนึ่งศูนย์ห้า ครับผม
ใช่ค่ะฝากเพลงปลอมไว้ด้วย
แต่ว่าต้องโหลดของจริงมาฟังกันนะคุณ
จะได้มีศิลปินจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ